เกมนี้เป็นทางด้านเจ้าถิ่นนะครับขึ้นนำก่อนจากลูกยิงของแด
นะครับในนาทีที่ห้าสิบสี่แต่งบอลแล้วยิงเข้าไปเสียบมุมนะครับ
จากนั้นเป็นทีมเยือนนะครับที่เร่งเครื่องมาได้ประตูตีเสมอจากสุภชัยใจเด็ด
ในนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะครับหม่งย้อนทางเข้าไป
ก่อนที่ในช่วงนาทีที่แปดสิบสี่นะครับบุรีรัมย์มาได้ประตูชัยจากซามูเอลโรชา
ยิงเข้าไปนะครับช่วยให้บุรีรำบุกมาฉิวชนะราชบุรีสองต่อหนึ่ง
เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนนนะครับรั้งจ่าฝูงไทยลีกต่อไป
ส่วนราชบุรีนั้นอยู่อันดับที่สิบสองมีเก้าคะแนนเท่านั้นนะครับ
ส่วนเกมบิ๊กแมชเมื่อวานนี้นะครับเป็น บี จี ปทุมนั้น
เปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงคอกยูไนเต็ดนะครับครึ่งแรกนั้นยังทำอะไรกันไม่ได้
เสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์แต่ว่าครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสามนะครับ

นี่ครับมิก้าเข้าพวดไปเล็กน้อยนะครับ
แล้วก็เป็นธีรสินแดงดาที่รับหน้าที่สังหารไม่พลาดเข้าไปอย่างเฉียบขาดนะครับ
ส่วนผลคู่อื่นการท่าเรือนั้น
ตารางคะแนนสัปดาห์นี้บุรีรำนำเป็นจ่าฝูงมียี่สิบสองคะแนน
อันดับสองแบงคอกยูเนเต็ดสิบเก้าคะแนน
อันดับสามเชียงรายยูเนเต็ดมีสิบเจ็ดคะแนน
ไปดูกันที่แบดมินตันระดับเวิลด์ทัวร์ หนึ่งพัน รายการเดนมาร์กโอเพ่น สองพันยี่สิบเอ็ด
มีนักกีฬาไทยลงแข่งขันเข้าชิงหนึ่งประเภทนะครับ
นั่นก็คือประเภทคู่ผสมบาสปอป้อ
แพ้ต่อยูตะวาตานาเบะกับอริสะฮิกาชิโน
คู่มือสี่ของรายการจากญี่ปุ่นไปศูนย์ต่อสองเกมครับ
ต่อยี่สิบเอ็ดแล้วก็เก้าต่อยี่สิบเอ็ดได้เพียงรองแชมป์เท่านั้น
ส่วนอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับในประเภทชายเดี่ยว
วิกเตอร์อัลเซเซนมือสองของรายการครับ
จากเดนมาร์คพบกับเคนโตโมโมตะจากญี่ปุ่นนะครับ
ปรากฏว่าอัลเซเซนปราบโมโมตะเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่งเกม
ต่อยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด แล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ
เป็นสมัยแรกนะครับ ส่วน ที่ต้องติดตามเลยนะครับ
นั่นก็คือฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบสองรุ่นอายุ
ไม่เกินยี่สิบสามปีรอบคัดเลือกนัดแรกกลุ่มเจนะครับ
ทีมชาติไทยนั้นก็ลงประเดิมสนามเป็นนัดแรกเสมอกับทีมชาติมองโกเลียนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่งเกมการแข่งขันก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ